คะถ้าพูดถึงเสน่ห์ของผู้ชายเนี่ยนอกจากจะต้องหล่อแล้วอัธยาศัยดีแล้ว
สิ่งหนึ่งที่เป็นเสน่ห์สำคัญของลูกผู้ชายเลยก็คือความกระตันยูต่อคุณพ่อคุณแม่นี่แหละนะคะ
ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญที่จะสามารถเอาชนะใจสาวรวมไปถึงแฟนคลับได้
อย่างน้องนายนพัฒน์เองก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีเขารักคุณแม่ของเขามาก
ล่าสุดจ้าควักเงินในกระเป๋าจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองตีตัวพาคุณแม่ไปเที่ยวประเทศสวิตเซอร์แลนด์
ซึ่งเป็นประเทศในฝันของคุณแม่หมูพิมปากาเลยนะคะซึ่งก็ทำเอาคุณแม่เนี่ยแฮปปี้สุดสุด
ต่อจากทริปเที่ยวนี้น้องนายเองก็ได้บินมาถ่ายทำโฆษณาที่เซี่ยงไฮต่อ
ซึ่งเจ้าตัวก็เป็นปลื้มสุดๆเลยนะคะเมื่อเหล่าอาหมวยแดนมังกรที่ติดตามอินสตาแกรมมารอส่งที่สนามบินกันอย่างอบอุ่นเลยทีเดียวค่ะ
เป็นทริปที่สนุกมากครับผมไปที่นู่นก็เจอคนไทยด้วยก็น่ารักกันมากเลยคนไทยที่อยู่ที่นู่น
รักกันมากครับแล้วก็เป็นประเทศที่เป็นประเทศที่สวยงามมากเลยทัศนียภาพเขาสุดยอดมาก
นี้แหละครับผมว่าน่าจะเห็นกันเยอะนะครับเพราะแม่ ถือเซลฟี่อยู่ตลอดเวลา
คือไม่วางเลยนะครับไม้เซลฟี่แบตหมดไปตั้งหลายรอบนะฮะก็
นี่เมื่อคืนเพิ่งบินกลับมาจากจีนครับก็ไปทำงานอีกครับ
ไปเป็นงานโฆษณาเกี่ยวกับเตียงนอนชิ้นหนึ่งครับผม
เดี๋ยวก็ให้ออกมาได้ดูเร็วนี้ครับผมคือเป็นครั้งแรกที่ผมไปจีน

แต่ที่ผมไม่ได้ทำคือผมไม่ได้ลงไปบอกทุกคน

เพราะผมไปทำงานแล้วผมก็ยังไม่รู้
ว่า schedule ตัวเองเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับแต่พอ
ก็มีคนเอาไปโพสต์ในไวโบอะไรอย่างนี้
แล้วก็มีแฟนคลับชาวจีนแบบตามไปนู่นไปนี่อะไร

ผมก็รู้สึกเสียใจมากเลยครับ
แต่ว่าวันสุดท้ายก็ได้เจอทุกคน
เขาก็มาส่งที่สนามบินครับ

ที่ขยายฐานแฟนคลับไปยังชาวจีน
วาดอตีอมวยเรียบเลยนะคะ
ส่วนประเด็นที่เพจทวงคืนน้องนายจากแก๊งตั๊กไลฟ์

อย่างคุณบอยปกรณ์คุณเกรทวรินทร

ถ่ายทอดสเต็ปเกลียนโชว์ลีลาการแดนซ์

แม่หมูถึงกับกุมขมับหรือเปล่า
ฟังคำตอบจากปากน้องนายกันเลยค่ะ
ขำครับขำกับคุณแม่อยู่

ความจริงต้องขอบคุณพี่ทั้งสามท่านมากเลยนะครับ

จริงพี่เขาเป็นคนดีกันมากครับผม

จริงแม่ผมเมื่อกี้พี่เขาสามคนอยู่แล้ว

เพราะมีคนไปบอกเขาว่าแม่ผมชอบพี่บอยมาก

ก็ ทวงได้ครับผม
แต่ผมก็ซึมซับบางอย่างมานิดหน่อย เออ มันก็เป็นเรื่องธรรมดา นะของหนุ่มๆที่เขาจะมีสเต็ปการทะลึ่งทะเลนบ้างก็เป็นธรรมดาเป็นสีสันมีความน่ารักให้ เราได้ ติดตามกัน ค่ะ ใช่ ค่ะ บางคนในโลกโซเชียลเนี่ยเขาบอกกันไว้ว่าปล่อย ให้น้องนายไปมีอนา ว่า